ส่งกำลังใจต่อให้กับว่าที่คุณพ่อคนนี้หน่อยนะคะ
สำหรับพี่อ้วนรังสิตนั่นเองนะคะ

แฟนสาวเนี่ยบินกลับไปเกาหลีพอดีแล้วหลังจากนั้นกลับมาที่ไทยไม่ได้
อ้วนเองก็ไปหาแฟนสาวที่เกาหลีไม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ห่างจากภรรยาสาวชาวเกาหลีปาร์คยอนซอนหรือที่รู้จักกันในชื่อไทย

ตอนนี้เนี่ยน้องมะม่วงอยู่ที่เกาหลีไม่สามารถเดินทางไปหากันได้ค่ะ
แล้วคือตอนนี้น้องมะม่วงเนี่ยท้องแก่ใกล้คลอดแล้วด้วยนะคะ
อ้วนเขาก็คอยโพสต์คลิปภรรยาเพื่อคลายความคิดถึง
รวมไปถึงคิดถึงเบบีในท้องด้วยนะคะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปภรรยาสาวขณะกำลังเล่นหิมะ
พร้อมกับแคปชั่นว่าทำไมฉันนั่งดูเธอแล้วน้ำตากลับไหลนะคะ
ฟอลลอเวอร์ก็เข้ามาให้กำลังใจพี่อ้วนรังสิตกันยกใหญ่เลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐขอเอาใจช่วยให้กลับมาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ทั้งครอบครัวไวนะคะแต่ว่าดูจากคลิปวิดีโอแล้วเนี่ย
คุณแม่มะม่วงคนนี้แข็งแรงมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่อ้วนนะคะ ใช่แล้วค่ะ